ต้องบอกว่ายิ่งอยู่ยิ่งสวยยิ่งปังค่ะ

ค่ะคือเธอเป็นปีทองอีกปีหนึ่งของเธอเลยนะคะ
เพราะว่าเธอมีละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย
เพราะว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยยากมากนะคะ
โดยถึงแม้คุณนุ่นจะผ่านมาแล้วกี่ร้อยเรื่องราวการแสดงค่ะ
อีกอย่างนะคะที่คุณนุ่นอยากรีวิวก็คือการได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้อง

ไม่ว่าจะเป็นนุ่มจอร์ดเวอานุ่นนิวทิติภูมิ
รวมไปถึงคุณก้าวจีรายุด้วยนะคะ
คือได้ผลักดันได้มีแบบว่าบทบาทที่จะช่วยทำส่งเสริมให้เขาแบบดังมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ส่วนแพลนปีใหม่ค่ะคุณนุ่นพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็หมู่มวลเพื่อนสนิทนะคะ
ก็จะบินขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงราย
ฉลองคืนข้ามปีนะคะด้วยการนั่งสวดมนต์นะคะ

ก่อนที่จะแบบเตรียมชาร์จแบตไปไหนรู้ไหมคะ ไปไหนคะ

ชีวิตดีดีสวยค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ปีที่ผ่านมาก็จะลงแรงไปทั้งหมดกับละครเข็มซ่อนปลาย
ค่ะก็ต้องถือว่าเป็นการกลับบ้านอีกรอบนึงนะคะ
ขอบคุณแฟนๆละครนะคะที่ติดตามยากแต่ว่าสนุก

ใจด้วยค่ะเพราะว่าน้องก็เติบโต
ปีใหม่ก็ทุกปีค่ะอยู่ที่เชียงราย สันติบุรีค่ะ
ข้ามปีก็สวดมนต์นั่งสมาธิกัน
แบบนั้นเลย ใช่ใช่
ถึงว่า ทำไมเขาดูออร่า เขาสวดมนต์นั่งสมาธิ ยังไง อะไรอะ เออ

สวดผิดบทไงก็เลยเป็นอย่างนี้ไงพี่แจ๊ค